ปรากฏว่าคือแฟนเธอออกไปทำงานพอดี
ที่บ้านก็เหลือแต่ผู้หญิงอยู่ฮะมีตัวเธอแล้วก็มีแม่ของเธอ
ท้องจะคลอดแล้วก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยให้มารับตัว
แต่ระหว่างทางปรากฏว่าไม่ไหวแล้วทน ไม่ไหว อุ๊ยเหรอ อื
ทำคลอดกันบนรถกู้ภัยเลยครับ
แล้วก็คลอดออกมาอย่างปลอดภัยด้วยนะฮะ
โมงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัย
สมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด
รับแจ้งว่ามีผู้หญิงท้องแก่ใกล้คลอด
ปวดท้องคลอดไม่ไหวแล้วให้มารับหน่อยก็ไปรับที่บ้าน

ผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าคุณสกาวเดือนผ่องศรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีท้อง เก้า เดือนแล้วนะฮะ

ทำคลอดกันเนี่ยอีกสองกิโลจะถึงโรงพยาบาลตราดแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วเธอบอกไม่ไหวแล้วฉันต้องคลอดแล้วตอนนี้
สุดท้ายทำคลอดช่วยเหลือกันจนคลอดลูกอย่างปลอดภัย
ตอนแปดโมงยี่สิบหนึ่งนาทีครับ อื้อฮือ
เดี๋ยวขออีกทีแปดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีใช่ไหม
ใช่แต่ก็ กลัวคุณผู้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงแล้วหนึ่ง เอ็ดหรือเจ็ดนะ อ่า
ก็เลยแปดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีเป็น ทารกเพศชายนะครับ ค่ะ
ชื่อว่าน้องไบรตัน ตั้งชื่อเรียบร้อยเลยครับ
ส่วนคุณยายของน้องไบรตันก็คือคุณเนธดาวเป็นคุณแม่ของผู้หญิงท้องเนี่ยฮะ
บอกว่าจริงแล้วกำหนดคลอดตอนตีห้าแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ปวดไง
ปรากฏว่าพอแฟนนุ่มออกไปทำงานปั๊บเธอปวดท้องคลอดทันที
ก็เลยต้องตามกู้ภัยนี่อุ้มแล้วเรียบร้อยครับ

ส่งตัวเด็กและคุณแม่เข้าโรงพยาบาลจนกว่าจะปลอดภัยแข็งแรงเรียบร้อย

กลับไปที่รถของกู้ภัยอีกสักครั้งหนึ่ง หน่อยฮะ ทะเบียนรถครับ อะคุณผู้ชมบอใบไม้ต่อเต่าหกเจ็ดหกเจ็ด ทะเบียน จังหวัดตราดอะไปทำไมอะคะ อ๋อ อื้อ ฮือ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยที่ช่วยเหลือแม่ลูกคู่นี้อย่างปลอดภัยนะครับ
โอ้โหดูสิฮะมีภาพมุมใกล้ให้ด้วยดูสิ
คุณผู้ชมก็คงจะขอบคุณคุณคิงนะคะเน้นย้ำเหลือ